ผู้ชมครับมีเพื่อนร่วมรุ่นสมัยเรียนมัธยมมศสามด้วยกัน
เมื่อห้าสิบสามปีที่แล้วตอนนี้อายุหกสิบเก้านัดมาเจอกัน
ก็ทำบุญด้วยเลี้ยงสังสรรค์กันด้วย
ไปมาคนที่เคยถูกแกล้งมาตลอดถึงขั้นไปยิงเพื่อนตาย
คนที่เคยถูกแกล้งบอกว่าก็ถามเพื่อนคนนี้ว่าจำได้ไหมเคยแกล้ง
เพื่อนบอกจำไม่ได้โมโหยิงเลยอะ ใช่ แต่ตัวเองยังจำอยู่เลย เขาอาจจะจำไม่ได้จริงๆก็ได้ใช่ไหมเขาก็เสียชี
แล้วไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงแถลงไขอะไรแล้ว แต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับที่เกิดเหตุเนี่ย
อยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งตำบลองคารักษ์อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ในท้องที่ของสพโพทอง
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
สุดท้ายแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ที่หน้าร้านอาหารที่เขาถูกยิงเนี่ยนะครับ
ก็ตรวจสอบพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมหนึ่งปลอกตกอยู่ที่พงหญ้า
แล้วก็ยังมีกระสุนดัมมี่ขนาดเก้ามมอีกหนึ่งนัดด้วยนะครับ
คนเจ็บทางเพื่อนก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่ว่าอาการสาหัสหนักมากนะครับก็เลยเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ถูกยิงเข้าที่ท้องด้านขวาหนึ่งนัด
แต่กระสุนเนี่ยทะลุไปออกทางก้นเลยอะ
ชื่อว่านายสุทัศน์ โกสยมาศอายุหกสิบเก้าปีนะครับ
โอ้โหพอได้ยินเรื่องนี้ว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน
ว่าเออตกลงแล้วข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ลงพื้นที่นะครับไปที่ร้านจุดเกิดเหตุเลย
อันนี้เป็นภาพตอนที่เขานัดเลี้ยงรุ่นกัน
มีเพื่อนเพื่อนคนอื่นด้วยนะอ่า
มีทั้งผู้ตายกับคนที่ก่อเหตุก็อยู่ร่วมงานด้วยกันนะครับ

ไปเจอกับเจ้าของร้านชื่อนายชนะกล้าแข็งอายุเจ็ดสิบ
เจ้าของร้านบอกว่าเมื่อวานนี้วันเกิดเหตุ
น้องชายของเจ้าของร้านเขาเป็นประธานรุ่นนี้นะ
เป็นรุ่นเก้า มศสามโรงเรียนโพทองจินดามณี
น้องชายก็พาเพื่อนร่วมรุ่นก็อายุหกสิบเก้าปีด้วยกันทั้งนั้น
จัดงานเลี้ยงรุ่นของโรงเรียนโพทองจินดามณี
ก็มีถวายสังขทานด้วยทำบุญกระดูกให้กับเพื่อนที่เสียชีวิตด้วย

ยังรวมตัวกันได้ยังมางานได้นะครับ
พอทำบุญถวายสังขทานให้กับเพื่อนร่วมรุ่นที่เสียชีวิตไปแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จพิธีสงฆ์อะไรกันเรียบร้อย
ทีนี้ก็กินข้าวด้วยกัน เลี้ยงสังสรรค์กันร้องรำทำเพลงกัน
ก็มีการดื่มกินกันอย่างสนุกสนานนั่นแหละก็ตามภาษานะครับ
ก็ไม่ไม่ใช่ช่วงกลางคืนอะไรนะกลางวันนี่แหละนะใช่ค่ะ ประมาณสักบ่ายสองบางคนก็เมาแล้วนะครับ
ก็แยกย้ายกันออกจากร้านกลับบ้านกันแล้วระหว่างที่กำลังจะแยกย้ายกันทยอยทยอยกันไปเนี่ย
มันมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าร้านครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่ก่อเหตุ ชื่อนายธนพัฒน์อเนกศรีอายุหกสิบเก้านะครับ ก็ เดินตาม ผู้ตายก็คือนายสุทัศน์มาที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ก่อเหตุชักปืนออกมายิงใส่นายสุทัศน์ที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นจนนอนจมกองเลือด นี่ฮะ ยิงเสร็จปุ๊บ ก็หลบหนีไป

ค่ะ อ่า บ่ายสองกว่าเขาก็เริ่มกลับกัน
ตอนกลับก็มีเรื่องอะไรขึ้นนอกร้าน
ครับ ตอนนั้นคุณตาเองก็ได้ยินเสียง อ่าผมได้ยินเสียงแต่ว่าเสียงมันค่อย
ไม่เหมือนเสียงปืน ก็นึกว่าไม่มีอะไร เพราะว่าแถวนี้เขาจุดประทัดไล่นกกันประจำ
นกพิราบแบบนี้ อ่าตอนเรามีคนตะโกนบอกว่าถูกยิง
มีคนถูกยิง ก็เลยออกมาก็เห็นไปส่งโรงพยาบาล
ก็มีคนเอาไปส่งโรงพยาบาลแล้วมีแต่คุยกันแต่ไม่รู้ว่ามันทะเลาะกันหรือเปล่า
เสียงแต่เสียงดังหน่อยเพราะว่าผิดผิดปกติ
เพราะว่าเพลงมันก็ดังใช่ไหมพวกนี้ก็เลยพูดดัง โอ้โหไม่น่าเชื่อ
คุณลุงเจ้าของร้านบอกได้ยินเสียงคุยกันก่อนแหละแต่เสียงดังดังอะค่ะ
ก่อนจะยิงกันอะ ไม่น่าเชื่อสะสมความแค้นมานานขนาดนี้
แต่เพื่อนร่วมรุ่นคนอื่นอื่นก็บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ย
เวลามาเจอเพื่อนทีไรเวลาเมาทีไรก็จะพูดเรื่องนี้ตลอดนะ
คือแค้นฝังใจมาตลอดอะห้าสิบสามปีใช่
ทีมข่าวของเราไปคุยกับญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะผู้เสียชีวิตมีอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่ในอำเภอโพทอง
ไม่เคยมีปัญหากับใครไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ค่ะ
ปกติก็ทำงานอยู่ที่บ้านตลอดเป็นเสาหลักของครอบครัว
ไม่น่าเชื่อสุดท้ายจะมาถูกเพื่อนร่วมรุ่นยิงจนเสียชีวิตแบบนี้
เป็นคนดีมากนะ เหล้าไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบ
ทุกคนที่ พึ่งพาอาศัยได้กับคนนี้คนเดียว ทั้งครอบครัวนะ
ครอบครัวนี้มีหลายคนทั้งหมดเก้าคน แต่คนนี้ที่พึ่งได้
ผมได้ข่าวครั้งแรกผมก็นึกว่าทะเลาะกับบ้านใกล้เรือนเคียง
ไม่นึกว่าถึงจะไปโดนยิงโดนอะไรแบบนี้
แล้วเขาก็ไม่เคยออกไปกินเลี้ยงที่ไหนมาก
เขาเป็นคนไม่ค่อยสังคมที่ไหน อยู่กับบ้านตัดเสื้อผ้า
สรุปแล้วก็เนี่ยแหละค่ะสาเหตุก็เกิดจากความแค้นสมัยเรียนเมื่อห้าสิบสามปีก่อน
นี่คือคนที่ก่อเหตุนะคะเพราะว่านายธนพัฒน์เนี่ยก็ถูกผู้ตายแกล้งบ่อย ครับ
อย่างที่บอกว่าเปลยกับเพื่อนอยู่หลายครั้งเวลากินเหล้าอะเปลยเรื่องของความแค้นเนี้ย
เปลยให้เพื่อนฟังแต่เพื่อนบอกว่าก็คิดว่าก็แค่บ่นไง
ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุถึงขั้นยิงเพื่อนจนเสียชีวิตแบบนี้จริง
คือมสามนี่ก็ต้องอายุสัก สิบ สี่สิบ ห้านะ ก็โตเป็นหนุ่มแล้วล่ะจำเรื่องจำราวได้หมดแล้วล่ะ สิบสี่สิบห้า ค่ะ
ไม่ใช่ว่าถูกแกล้งถูกล้อตอนปฐมแต่มันก็ไม่ไม่น่าเชื่อว่าจะจำกันนานขนาดนี้
ใช่ค่ะโอ้โหเนี่ยเขาเลี้ยงรุ่นเรียนจบปีสองพันห้าร้อยเก้าอะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาถูกแกล้งแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
ตำรวจสพโพทองก็ขอสารออกหมายจับนายธนพัฒน์คนก่อเหตุนะครับเพราะว่าหลังก่อเหตุก็หลบหนีไป
ข้อหาที่สารอนุมัติหมายจับก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาสุดท้ายแล้วก็สามารถ ควบคุมตัวได้นะครับท่านผู้ชมครับ
เบื้องต้นจากการสอบสวนเนี่ย ทำให้ทราบว่าสาเหตุมาจาก การ
ความแค้นที่มีการกลั่นแกล้งสมัยมัธยม
ผู้ก่อเหตุได้มีการพูดคุยและสอบถามผู้เสียชีวิตก่อนลงมือว่า
จำได้ไหมว่าเคยแกล้งเขา
แต่ผู้ตายนะครับปฏิเสธบอกว่าจำไม่ได้
ผู้ก่อเหตุ แม้ว่าเพื่อนจะบอกว่าจำไม่ได้
ก็ยังอยากจะให้เพื่อนเนี่ยกล่าวคำขอโทษ

แต่ว่าทางคนเสียชีวิตเขาก็ไม่ยอมขอโทษ

ก่อนจะลงมือนะฮะยิงเขาบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็หลบหนีไปแล้วคนที่ถูกยิงก็เสียชีวิต

ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดศรีขันธารามนะครับ
ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็ต้องเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วฮะ